ยี่สิบสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มดิ้นแล้ว

พอเข้าช่วงสี่เดือนครึ่งเดือนที่ห้าเนี่ย
จะเริ่มมีอาการแบบว่าถีบอาการแดนอะไรอย่างนี้ฮะ
เริ่มมาแล้ว แล้วก็มาตอนประมาณตีสองด้วยอะไรอย่างเงี้ย

น้องจะหลับพอคุณแม่พยายามจะหลับเนี่ย

เขาก็บอกก็ดูไว้นี่คือเวลาเธอ
ไว้กับพ่อนะ อย่ามายุ่งกับแม่อะไรอย่างนี้

แล้วแบบรู้สึกว่าพอเวลาสมมุติเรากลับมาบ้านหรืออะไรอย่างนี้
เราอาจจะอุปโลกไปเองแต่ว่ามันก็เป็นความชื่นใจอย่างหนึ่งว่า
ว่าเราก็ฟังจากคุณแม่เขาทีว่า เออพอเขาได้ยินเสียงเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะเหมือนแดนอะเขาจะเออเขาจะดิ้นเป็นพิเศษเพราะเราจะคุยกับเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเป็นลูกพ่อนะลูกนะ อะไรอย่างนี้ปกป้องพ่อด้วย
อย่าให้แม่เขามาทำอะไรพ่อ พี่จะหน้าตาออกมาจะบุกดุมาก
ว่ามันน่าจะเป็นจังหวะของการหาหรือเงามากกว่าเพราะจริงแล้วคือเหมือนเขามีแต่โครงนะ
แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นจังหวะเงามากกว่า แต่ถ้าเกิดมาก็คงเป็นแค่สันสันสันสันเพิ่งแบบเดี๋ยวมันจะต้อง เขามันต้องขยายอีกมันต้องมีการพัฒนาเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเท่าไหร่เองอะ มันเพิ่งสิบเก้า week ใช่ไหมสิบเก้า week ตอนนี้ก็คือน่าจะมีเนื้อหุ้มมาอีกนิดนึง

จริงเขาบอกว่าผู้ชายก็ให้เหมือนแม่เนาะผู้ชายเหมือนพ่อเอ้ยผู้หญิงเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังไงก็ลูกเราอะแล้วก็ ใช่ ฮะ เรียกน้องว่าอะไร ชื่อเรียกน้องว่าอะไร ชื่อโพ
เรียกโพเรียกโพฮะเรียกโพโพชื่อโพครับ ชื่อโพที่จริงยังทะเลาะกันอยู่ฮะยังยังคิดกันอยู่ยังยังแบบว่า เฮ้ยหรือจะเป็นอันนี้
ดีอันนี้ดีก็ลองเอาชื่อมาผสมผสมแล้วก็เอ๊ะหรือว่าเราควร

เล่นก็เป็นเขาก็ให้เกียรติผมเพราะว่าเป็นชื่อที่ผมคิดไว้นานแล้วถ้าเกิดผมมีลูกผมอยากให้ลูกชื่อนี้ ฮะ มีความหมาย
แรงขึ้นมากแข็งแรงขึ้นกินข้าวเองคือเหมือนแบบเขาไม่พูดกับเราเขาไม่ได้สื่อสารเป็นคำ
การเดินลุกขึ้นมาเดินกินข้าวเองไม่กินอาหารปั่นแล้ว

แบบว่าใช่แบบว่ากล้ามเนื้อดีขึ้นอะไรอย่างนี้

โหจะกอดลูกสะพ้ายแบบว่าจะกอดหลานนะ

แล้วหน้าที่ของแอนก็คือไปยืนอยู่ข้างแล้วแม่เขาจะเอามือเข้าไป

คือใช่จะมีความสุขมาก

กอดได้บ้างเหรอเขาก็หันมาอย่างเงี้ยตบตบเขาก็
เอาอ้อมมาแล้วก็ตบแบบขอไปทีแล้วกูจะเล่นกับหลาน

เหมือนเขาเห่อะมาก เออต้องบอกว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์จริงๆนะที่แบบว่าเขามากับกับ
กับต้องบอกว่าสิ่งดีนะครับเขาได้รับความรักจากทุกคน
แล้วก็เขาเองก็ทำให้หลายคนแบบว่า
ที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานอะไรอย่างนี้หลายคน
ว่าอยู่ดีก็ตอนนี้แบบกลับมาเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิต
ที่พอเขาอยู่ในทั้งที่เขาอยู่ในท้องของภรรยาเรา
แต่ว่ากับความสุขที่เขาสร้างให้กับเรา
กับสิ่งที่เราวิธีการที่เรา ใช้ชีวิตปกติปกติแบบเรียบง่าย
มันเลยทำให้คนคนอื่นเขาเรียกว่าเริ่มมั่นใจในความรักมากขึ้น
เราก็เราก็ดีใจเราก็ดีใจที่เฮ้ยเด็กคนนี้แบบ วิเศษจริง อย่างตัวพี่คิดเองแปลกใจไหมคะเพราะมีเขาแล้วเหมือนทำให้อาการคุณแม่เราดีขึ้นมากๆ คิดเราคิดเรา
ก็เราคือเราคือเป็นสิ่งที่เราคิดไว้ตลอด
ที่คุณนายเขาบอกว่าเออถ้าเกิดมีลูกเขาเชื่อว่าถ้าเกิดมีลูกถ้าเกิด

ผมก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นมันไม่ใช่พูดปุ๊บมาปั๊บ
มันมาได้บางคนก็โหเป็นปีสองปี มาเลย
เออก็แปลกแปลกตั้งแต่ตรงนั้นแล้วอะนึกออกไหมครับ
แตกตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็แล้วก็พอพอติดเสร็จปุ๊บ

คือกำลังใจของเขาก็เปลี่ยน

เขาแบบว่าไม่อยากเป็นภาระเราตอนนี้เขามีจุดหมายใหม่แล้ว
คือเขาต้องอยู่เพื่อที่จะต้องเล่นกับหลานสอนหลานอะไรอย่างนี้
ถ้ากลับมาเป็นปกติได้แล้วจะตกจะหนาว
เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้คืออย่าไปลบหลู่

แต่กับการที่เขากลับมาขนาดนี้
มันมัน
มันทำให้เรายิ้มยิ้มไปกับเหตุการณ์กับทุกสิ่งทุกอย่าง
สถานการณ์ที่ที่ตอนแรกเราโหเรารุ้นแล้ว
จริงก็ตั้งแต่ตั้งแต่คุณแอนเดินเข้าไปที่บ้านตั้งแต่
วันนั้นวันแรกที่เขาเจอเจอกันเนอะ

แล้วก็มาเรื่อยคือเขาก็เหมือนเริ่มแข็งแรงขึ้น
คือควบคุมอารมณ์พยายามควบคุมอารมณ์

เขารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ได้กับแค่เฉพาะคนในบ้าน
แต่กับคนอื่นคือเหมือนเขาต้องการให้คุณแอนเข้าใจเขาแล้วก็
ซึ่งแม่ผมก็ไม่เคยสนใจใครในโลกนี้อยู่แล้ว

ความความพยายามที่เฮ้ยฉันอยากอยู่
เหมือนแบบว่าเขาเป็นอะไรตอนแรกเรายังไม่เข้าใจว่า
เขาทำแบบนี้คือเออก็ดีเว้ยเราเราเราคิดกันเล่นเล่นเราเราเราคิดในหัวเราเราผมไม่ได้คุยกับแอนด้วยแต่ผมก็คิดว่า เออก็ดีเนี่ยเหรอวะ
แล้วเราก็เห็นพัฒนาการจนมาถึงตอนนี้ที่เขาแบบลุกขึ้นเดินเถอะ
กลับไปปั่นจักรยานออกกำลังกาย
ว่าอ๋อที่เขามีอาการเปลี่ยนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคืออ๋อเขาอยากอยู่ เขาอยากอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นสิ่งที่สำหรับลูกคนหนึ่งนะ มันคงไม่ขออะไรที่มันมากไปกว่านี้แล้ว
นี่มันสุดยอดแล้วแล้วแล้วโดยเฉพาะแล้วมันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับความรักของครอบครัวกับลูกที่กำลังจะมาอะไรเงี้ยมัน สำหรับ
ตอนนี้ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ perfect ที่สุด
ซื้อของอะไรบ้างยัง ยังยังยังยังผม คนคน
ยังคนเบรกไว้เยอะมากเพราะว่าอย่าซื้ออะไรเกินเกินที่มันแบบว่าจำเป็นเพราะเราก็อย่า
ช่วงนี้อาการเป็นอย่างนี้วะเข้าเน็ตหน่อยเป็นไงวะ
ตัวตัวคุณแม่เองเขาก็จะเข้าไปอะไรอย่างนี้
เอาละจะเป็นเปล่าวะจะเป็นอะไรไหมแบบว่าปากแหว่งเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างนี้คือ
มันจะมีบอกเป็นสเต็ปอยู่แล้วในในข้อมูลนะครับ
ก็เลยสักพักก็ดูแบบว่าดูพอปากหอมคอพออะไรอย่างเงี้ย
เรามอนิเตอร์การเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ตามระยะดีกว่า
แล้วก็อะไรที่ต้องใช้ก็คงค่อยซื้อซื้อณเวลานั้น
อะไรที่ต้องตุนได้แล้วที่มันเป็นของที่มันใช้แล้วต้องทิ้งเลยอะไรอย่างนี้
ก็อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกสี่ห้าเดือนก็

ใจก่อน ใจก่อน ก็ตอนนี้ไม่ห้องบ้าน ต้องทำห้องไว้ที่บ้าน ทำห้องใหม่
บ้านที่บ้านที่จะสร้างคือยังไงก็มีห้องไว้อยู่แล้วแต่ว่า
ในขณะที่กำลังจะสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องคงอยู่คอนโดไม่ได้
ต้องไปหาบ้านที่มีเนื้อที่หน่อยอะไรอย่างนี้ครับผม

ยังคุยเล่นกันเรื่องนี้คือ

อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอะไรมันก็เรื่องกิเลสเนอะ

ก็เริ่มเจอสัจธรรมชีวิตกับสิ่งที่แบบ

อย่างอะไรอย่างเงี้ยพวกของแบบรถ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

ฝั่งนู้นทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งไหนกับทุกคน
ทำไมถึงพูดแล้วมันรู้สึกดีเหรอ

เราก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเรายังไม่เคยคิดที่จะไปพูดลบเกี่ยวกับใคร

เพราะว่า เออ
ถามว่าได้ทำแล้วมันรู้สึกดีไหมฮะเวลาที่คุณตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย

ขนาดผมที่รู้จักเออ เออนั่นแหละ
ใช่ ใครอะ อะไรนะ

กำลังมาโต่เพลิน
คิดครับ

ฝ่า